ไปกันที่จังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุนักศึกษาแพทย์
ขับรถยนต์เสียหลักไปชนป้ายกับตัวอาคารของบริษัทน้ำมันหล่อลื่นอย่างแรง
เสียชีวิตติดอยู่ในซากรถเลยครับ
โอ้โหพุ่งชนเข้าไปแรงจริงไม่น่าละรถอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับตัวอาคาร
คุณผู้ชมดูสิฮะโอ้โห เร็วแรง นี่เป็นนาทีเกิดอุบัติเหตุตีหนึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
เหตุเกิดบนถนนมิตรภาพมุ่งหน้าจังหวัดนครราชศรีมาตะบนในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คนขับคือนายพรพิพัฒน์อุทธิเสนอายุ ยี่สิบห้า ปีเขาเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับ
เสียชีวิตติดอยู่ในซากรถ เจ้าหน้าที่นะครับเร่งเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมานำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
ในรถตรวจสอบไปเจอเอกสารเหมือนแบบเป็นผลการตรวจร่างกายนะครับหรือว่าเป็นการบ่งบอกโรคในแฟ้มสีดำ
แล้วก็หัวกระดาษมีชื่อโรงพยาบาลขอนแก่นขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับว่าผู้เสียชีวิตเป็นนักศึกษาแพทย์
บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลใดกันแน่นี่คือสงสัยในตอนเกิดเหตุใหม่
ส่วนรถยนต์นะครับ พังเสียหายอัดก๊อปปี้ติดกับมุมเสาของตัวอาคารนะครับ
ไม่เหลือเขาโครงเดิมเลยคุณผู้ชมคิดว่าแรงแค่ไหนมีคราบเลือดครับที่ห้องโดยสาร
แล้วก็รอยยางเป็นทางยาวประมาณร้อยเมตรนี่ฮะเฉียว เฉียวชนนะครับท้ายรถกระบะสองคัน
ได้รับความเสียหายไปด้วยนายสมบัติเจ้าของร้านบริเวณจุดเกิดเหตุเล่าบอกว่า
เพื่อนบ้านโทรมาบอกโอ้โหตกใจมากเพราะว่าก่อนหน้านี้น่ะ
เคยมีรถยนต์เสียหลักพุ่งเข้าข้างร้านมาแล้วนะครับได้รับความเสียหายไปเล็กน้อย
แต่รอบนี้เนี่ยหนักจริงฮะ
ช่างก่อนรอคนมาเอารถออกก่อน เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับป้าไหมครับ ครั้งแรกนี่ครั้งที่สองครับ ครั้งแรกก็เจอรถวิ่งเข้าฝั่งนู้นประตูนู้น อ่าครับ แล้วครั้งที่แล้วเสียหายอะไรบ้างไหม เสียหายนิดหน่อยประตูกับ ของนิดหน่อยเอง เที่ยวนี้เยอะเลย ครับ
ล่าสุดท่านผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นยืนยันแล้วว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นชั้นปีที่ห้า
คาดว่าน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็หลับในจนเกิดอุบัติเหตุ
หลังจากนี้จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาประเมินความเสียหายและตรวจสอบว่ารถยนต์คันเกิดเหตุมีประกันภัยหรือไม่
เพื่อจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ